กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
และวินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

สำหรับครอบครัวของแม่วิจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่วันนี้เขาหวังที่จะมากู้วิกฤต
คือช่วยเหลือชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งมีแต่ความกระตันอยู่และความดีมาโดยตลอด
และวันนี้กับการตอบคำถามเพียงสี่ข้อ
ตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ทุกคนครับพร้อมหรือยังครับ

พร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว
ผมขอเชิญแม่วิขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ตอนเขาดีเขาก็เคยดูแลแม่
ตอนเขาดีเขาก็เคยดูแลแม่แต่พอ
เขาเป็นแบบนี้แม่ก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุด

ทุกครั้งที่น้องน็อกแม่จะเป็นคนปั๊มหัวใจให้น้อง
แบบช่วยดูดเสลดคือทำทุกอย่างที่ให้น้องอยู่กับแม่ได้นานที่สุด
ตอนนี้ ขอให้ดึงกำลังใจ

นะครับเพราะฉะนั้นทำให้ได้มากที่สุด
นะครับเอาใจช่วยนะแม่นะ

ให้แม่เลือกทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกันให้
วิเลือกตอบก่อนเป็นเรื่องแรก ถ้าพร้อม
แล้วมาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลย
ครับ คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งจังหวัด
พรรณบุรี เรื่องที่สอง
พืชผัก เรื่องที่
อำเภอบางปราม้า
เรื่องที่สี่ โรงเรียน

เรื่องที่ห้า ธน
แม่คิดก่อนนะ
ว่าเรื่องที่แม่กำลังจะเลือกต่อไปนี้

เรารู้แต่อีกส่วนหนึ่งเราต้องคิด
เผื่อไว้ด้วยว่าคุณยายเนี่ยจะสามารถ
อบเรื่องใดได้แม่ต้องเลือกไว้ด้วยคุณ
พ่อโลมจะเลือกตอบเรื่องไหนน้องฟ้าเหมาะกับ

วิจะเลือกตอบเรื่องไหนครับ อำเภอบางปะม้าค่ะ
เรื่องที่แม่จะเลือกตอบในเรื่องแรกนั่นคือเรื่อง อำเภอบางปลาม้านะครับ
จ๋าอำเภอบางประม้าเนี่ยเป็นอำเภอที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ถ้าพูดถึงวัดแถวแถวบ้านแม่มีวัดอะไรอีกบ้างที่พอจะนึกออก มีวัดคลองขาย่างแล้วก็วัดดอนพัฒนาราม
แล้วก็วัดตะเข้ไล่ค่ะ คำถามสำหรับข้อนี้คือ
วัดใดที่อยู่ในอำเภอบางปลาม้า หนึ่ง วัดยางนอน
สอง วัดอูทอง สาม
วัดบ่อสำราน สี่ วัดเขานางงาม
ค่อยค่อยนึกค่อยค่อยคิดให้ดีถ้าเราไม่แน่ใจจริงจริง
เดาแต่ผมมั่นใจว่าแม่ต้องทำได้
คิดได้นะครับวิเคราะห์ออกมาได้เลยนะครับว่าแม่เคยผ่านไปไหม

วัดอูทองค่ะ แม่วิเลือกตอบตัวเลือกที่สองคือ

ตอบแล้วนะครับแต่เราจะยังไม่เฉลยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเฉลยพร้อมกันครับ
แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สองครับ

แม่วิเลือกให้พ่อโลมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สองนะครับ
แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้พ่อ

นั่นก็คือเรื่องจังหวัดสุพรรณบุรี

โรงเรียนวัดทรงกระเทียม
แต่เราใช้ชื่อภาษาทางการว่า

แม่จะให้พ่อโลมขึ้นมาตอบเรื่องไหนครับ

สรุปว่าแม่วิเลือกเรื่องธนบัตรให้พ่อโลมขึ้นมาตอบนะครับ

ขอเชิญพ่อโรมขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ธนบัตรก็คือแบงค์ที่พ่อได้รับมานี่แหละนะครับ
ก็คือจำนวนเงินที่เราได้กันทุกวันเนี่ย
จำนวนเงินที่เราเคยได้มากที่สุดในชีวิตคือกี่บาทครับพ่อ
และธนบัตรที่พ่อคุ้นเคยเนี่ยคือแบงค์อะไรครับ

แน่ คุณเคยแบงค์พันธุ์ด้วยนะแบงค์ใหญ่เลยนะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ คือ
ภาพที่เห็นเป็นด้านหลังของธนบัตรมูลค่าเท่าไหร่

สี่ หนึ่งพันบาท พ่อโลมนี่ดู

เหมือนว่ามั่นใจด้วยนะในข้อนี้นะ
พอเห็นคำถามก็พอเดาออกครับ
ผมทำงานแล้วเวลาตังค์ออกทีอะไรทีผมก็จะจับนั่นจับบ่อยครับ
พ่อโลมจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

คำถามมีอยู่ว่าภาพที่เห็นเป็นด้านหลังของธนบัตรมูลค่าเท่าไหร่
โลมเลือกตอบตัวเลือกที่สาม ห้าร้อยบาทครับ

เพราะฉะนั้นพ่อโลมจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกให้น้องฟ้าตอบคำถามเรื่องไหนครับ
เอาโรงเรียนทรงกระเทียมครับ
โรมเลือกให้น้องฟ้าขึ้นมาตอบคำถามในเรื่องโรงเรียนวัดทรงกระเทียม

ขอเชิญน้องฟ้าขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านถัดไปครับ
ปกตินี่ที่โรงเรียนทุกโรงเรียนก็จะต้องมีสัญลักษณ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน ที่โรงเรียนของหนูฟ้ามีไหมลูก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านประดิษฐานอยู่บริเวณสนามในโรงเรียนมีไหม

และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อใดคือพระประจำโรงเรียนวัดทรงกระเทียม
ตัวเลือกที่หนึ่ง หลวงพ่อจันทรังศรี
ตัวเลือกที่สอง พระทศพลยานมหามุณีศรีอุบลแย้ม
ตัวเลือกที่สาม หลวงปู่เลี่ยม
ตัวเลือกที่สี่ หลวงพ่อเพชร
ดูเหมือนพ่อโลมและแม่วิของหนูยังรู้เลยนะลูก
หนูก็วิ่งเล่นหน้าโรงเรียนบ่อย ที่หน้าโรงเรียนมีพระพุทธรูป
แต่หนูก็ไม่รู้ว่าพระพุทธรูปชื่ออะไร
น้องฟ้าต้องเลือกแล้วครับว่าจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องฟ้าเลือกตัวเลือกที่สี่นะครับหลวงพ่อเพชรครับ

ก่อนที่คุณยายสำรานจะขึ้นมา
น้องฟ้าจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายขึ้นมาตอบครับ
พืชผักค่ะ น้องฟ้า เลือกคำถามเกี่ยวกับเรื่อง

ให้คุณยายสำรานขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญคุณยายสำรานขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นี่ก็เวลาเขาร้อง

มั่งไล่บางวันมั่งตาก็ไม่เห็นหรอก
หายแล้วบวชให้ยายได้ยายจะดีใจมากเลย
จ๋าสมัยสาวนี้เห็นบอกว่ายายก็มีหนึ่งอาชีพด้วย
ยายเคยทำอาชีพอะไรครับขายของค่ะขายของ
ขายอะไรครับคุณยาย ขายผักขายทุกอย่างเลย
มีอะไรก็ขายผักก็แล้วกัน ผักบุ้งมะกรูด ข่าตะไคร้ผักบุ้ง มะกรูดมะนาว
ขายหมดเลย สงสัยว่าจะมาถูกทางกันแล้ว จ้ะ
นี่ในมือของหนูที่ถืออยู่นี่ยายอาจจะไม่เห็น
แต่หนูจะบอกให้ว่ามันคือมะนาวแป้น
มะนาวแป้นเนี่ยคือรสชาติมันจะดีเนอะยายเนอะมันจะเปรี้ยว

ไม่ชิมนะไม่เป็นไรครับยายจ๋า
ยายเคยขายผักมาเพราะฉะนั้นคงจะไม่ยากอย่างที่คิด
เพราะว่าคำถามสำหรับข้อนี้คือสิ่งนี้ครับ
มะนาวในถุงนี้ มี หนึ่งร้อยลูก หนักกี่กิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามจุดเก้า กิโลกรัม
ตัวเลือกที่สอง สี่จุดหนึ่ง กิโลกรัม
ตัวเลือกที่สาม สี่จุดสามกิโลกรัม
และตัวเลือกที่สี่ สี่จุดห้า กิโลกรัม
เดี๋ยวผมจะพาคุณยายไปใกล้มะนาว

จะให้คุณยายนี้ได้ลองสัมผัส
แล้วได้ลองชั่งน้ำหนักดูนะ
ว่าคุณยายจะพอคุ้นไหมว่า

น้ำหนักจะสักประมาณเท่าไหร่นะครับ

ลองยกดูลองกะดูว่ามันสักเท่าไหร่

มีร้อยลูกหนักกี่กิโลกรัมนะครับ

เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เรามาลุ้นคำตอบไปพร้อมกันว่า
ครอบครัวของพี่วิที่มาจากสุพรรณบุรี
จะสามารถกู้วิกฤตโดยการตอบคำถามถูกทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน
เขาจะคว้าเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตครับ

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท